ทุกผู้ชมครับมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้
เราเห็นคลิปแล้วก็เลยไปตรวจสอบหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ในบ้านหลังนี้นะฮะผู้ชายผู้หญิงสามีภรรยา

ฝ่ายชายลงมือทำร้ายฝ่ายหญิง แน่นอนว่าฝ่ายหญิงสู้ไม่ไหว
อยู่แล้วนะครับ เธอก็เดินหนีออกนอกบ้าน
ผู้ชายคนนี้ก็ตามไปอีกนะฮะไปทำร้ายอยู่ด้านนอกอีก

เหตุการณ์นี้นะครับทางฝั่งของฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
แล้วก็บอกว่า ทำแบบนี้มันเหลือเกิน ไม่อายเทวดาฟ้าดินเลย
ทำแบบนี้ไม่สงสารกันบ้างหรืออย่างไรนี่ฮะ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าว
ของเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่นค
ราชศรีมานะครับ หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิปนะเธอบอกว่าอย่าง

ผู้ชายที่ทำร้ายเธอเป็นอดีตสามีนะเหตุการณ์ในคลิป
เกิดขึ้นเมื่อห้าสิงหาคมต้นเดือน คือมันเริ่มมาจากทางอดีตสามีเธอ
คือผู้ชายในคลิปเนี่ย ตอนนั้นพาเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้าน ค่ะ
แล้วเหมือนกับเขาก็คุยอะไรกันบางอย่างกระซิบคุยอะไรกัน
สักพักเพื่อนของอดีตสามี ไปพาภรรยามาดื่มเหล้าด้วย
แล้วเขาก็เห็นอดีตสามีของเขากับภรรยาเพื่อนเนี่ย
เดินเข้าไปในห้องด้วยกัน ส่วนตัวเธอเนี่ยเธออ้างว่าเพื่อนสามีเนี่ย
อุบายชวนเธอขับรถไปนอกบ้าน แล้วเธอถูกพาเข้ารีสอร์ท
พาไปขืนใจ ก่อนที่ไม่นานสามีจะตามมานะแล้วก็มาเคาะห้องเรียกเธอ
พอเห็นเธอเนี่ยอยู่กับเพื่อน ก็โมโห อ่าส่วนในบ้านที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บอกเธอมารู้ตอนหลังว่า ฝั่งผู้หญิงเนี่ยที่เป็นภรรยาของเพื่อนสามีเนี่ย
เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมจะมีอะไรกับสามีเธอเขาหนีออกไปก่อน ค่ะ
สามีก็เลยตามมาหาเธอแล้วพอมาเห็นเธออยู่กับเพื่อนเนี่ยก็เลยโมโห

เอาผู้หญิงมาคนหนึ่ง แล้วแฟนพี่อะจะให้เพื่อนเขาอะ นอนกับพี่
เสร็จแล้ว แฟนพี่จะเอาผู้หญิงคนนั้น
แต่เพราะเอิญผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ให้ โกรธเลยผ่านก็เลยมาทุบตีพี่
มึงคุยกันสองคน ไม่บอกสักคำเลยนะว่ามึงจะให้เพื่อนมึงทำกับกูอย่างเงี้ย
เธออ้างมาอย่างนี้นะเท็จจริงเป็นอย่างไรเราก็ไม่ทราบนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าเธอบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุวันนั้นเนี่ยห้าสิงหาคมเจ็ดสิงหาคม
เธอตัดสินใจขอหย่านะฮะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
ว่าจะต้องไม่มายุ่งเกี่ยวกันอีกนี่นะฮะเซ็นใบหย่ากันตั้งแต่เจ็ดสิงหาคม
ส่วนแม่ของหญิงสาวคนนี้นะบอกว่าลูกสาวเนี่ยความจริงเขารักสามีมาก นะ
แล้วก็มีอาการทางป่วยทางจิตด้วยไม่ได้กินยาต่อเนื่องอาการเลยกำเริบ
วิตกกังวล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะ
พยายามไปที่บ้านของฝั่งของฝ่ายชายอดีตสามีของหญิงสาวคนนี้ก็ไม่เจอนะครับ
ได้เจอแต่น้องสาวนะ น้องสาวบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องในครอบครัวของพี่ชาย
พี่ชายกับพี่สะพ้ายเนี่ยทะเลาะกันบ่อยอดีตพี่สะพ้าย
เพราะว่าชอบดื่มเหล้าทั้งคู่เมาก็ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน
แต่ตอนนี้ตกลงหย่ากันเรียบร้อย แบ่งทรัพย์สินกันเรียบร้อย
แล้วก็ตกลงเรื่องการดูแลลูกกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวลูกจะอยู่กับฝ่ายหญิง
แต่ฝั่งพี่ชายของเธอเนี่ยจะโอนเงินให้ลูกเดือนละหนึ่งพันบาทจนลูกอายุครบสิบแปดปี
อ้าว เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะฮะ